ติดตามความเข้มข้นของข่าวสารกันนะครับ
โดยเฉพาะคดียิงสปายและฟอสที่เขาชีจันทร์ที่จังหวัดชมบุรีนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะยังคงเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้อยู่นะคะ
คุมไอ้เบาทำแผนฆ่าสองหนุ่มสาวเขาชีจันทร์
บรรยากาศเมื่อวานนี้ค่ะช่วงประมาณเก้าโมงครึ่ง
ก็มีการนำตัวในบ่าวไปที่เขาชีจันทร์ทำแผน
แล้วก็มีรถมาประกอบการทำแผน

ที่เขาให้เป็นเหมือนกับคนอื่นมาใส่เสื้อเป็นหมายเลข
แทนตัวผู้ต้องหาแต่ละคนแต่ในบ่าวเนี่ยคือตัวจริงคนเดียวที่ไปทำแผน
และเมื่อวานรองพบตรพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
พูดออกมาจากปากเลยบอกว่าคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญอุกชะกัน
และเชื่อว่ามีการไตรตรองไว้ก่อนแล้ว
เพราะมีการวางแผนกันเป็นอย่างดี
มีความตั้งใจในการทำร้ายผู้เสียชีวิต
และปมสังหารคือเรื่องของชู้สาว
ผู้ต้องหาจะให้การแบบไหนก็ตาม
เพราะว่าการให้การของแต่ละคนบางทีไม่เหมือนกัน
บางคนบอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะมาฆ่าไม่ได้ตั้งใจที่มายิง
แต่ว่ารองพบตรบอกแบบนี้บอกว่านี่คือการไตรตรองไว้ก่อน
มีการวางแผนมาทำร้ายอย่างชัดเจน
นี่ค่ะบรรยากาศช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

แล้วก็ยังมีพลตำรวจโทจิติรอดบางยาง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค
รวมถึงยังมีพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีด้วย
ไปที่ลานจอดรถหน้าเขาชีจันทร์จุดที่เกิดเหตุ
จำลองเหตุการณ์ยิงฟอสสปาย
ก็เป็นไปตามคำให้การของนายนรงวรินทรเวศหรือว่านายเบา
อันนี้เป็นผู้ต้องหาที่จับได้คนที่ห้าคนล่าสุดแล้วก็เป็นมือยิงร่วมกันกับเสียอ้วน
แล้วก็มีนายมดนั่งมาด้วยก่อนหน้านี้ไปทำแผนแล้วเหมือนกันนะคะ
รถที่เอามาทำแผนประกอบคำรับสาภาพทั้งสามคันคือรถจริงในวันเกิดเหตุนะครับ
ใช่ค่ะจะแตกต่างจากคราวที่แล้วที่เอารถจำลอง
รถบางทีไม่ได้รุ่นเดียวกันมาทำแผน
แต่ว่าคราวนี้ก็มีตัวละครที่เป็นตัวละครมาร่วมจำลองเหตุการณ์
ครบทุกคนเลยค่ะเริ่มจากผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนี่ย
ใส่เสื้อเบอร์สิบสี่กับเบอร์สิบห้าก็คือฟอสแล้วก็สปาย
หลังจากออกมาจากการไหว้พระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์เรียบร้อยแล้ว
รถคันนี้เป็นกลุ่มที่ผู้ตายเช่ามาจากโรงแรมที่พัก

นายป๊อปปี้ใส่เสื้อเบอร์สองเป็นคนขับ
รวมถึงเสียอ้วนใส่เสื้อเบอร์หนึ่งนั่งข้างๆแล้วก็ในบ่าวใส่เสื้อเบอร์หกนั่งเบาะหลัง
ใช่ค่ะหลังจากนั้นเสียอ้วนก็ลงจากรถพร้อมกับถือปืนสองกระบอกนะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นข้อมูลที่ก่อนหน้านี้เราคิดว่าเสียอ้วนถือปืนกระบอกหนึ่ง
คนจำลองที่จำลองเป็นเสียอ้วนเนี่ยคือเบอร์หนึ่งนะถือปืนสองกระบอกแบบนี้นะฮะ
แล้วก็มาจ่อศีรษะสปายแล้วก็ยิงสปาย
หลังจากนั้นส่งสัญญาณให้ในบ่าวที่ลงรถตามมาเนี่ยยิงฟอส
ซึ่งนายฟอสก็พยายามที่จะหลบหนีขึ้นรถ
ในบ่าวก็หันไปยิงสปายซ้ำก่อนที่จะขึ้นรถหลบหนีไป
กับว่าเสียอ้วนถือปืนสองกระบอกเปิดฉากยิงใส่น้องสปายเป็นคนแรกสองนัด
จากนั้นหันไปยิงน้องฟอสที่อยู่หลังรถอีกหนึ่งนัด
ก่อนที่นายบ่าวจะลั่นไกยิงซ้ำใส่น้องสปายสองนัด
แล้วก็ยิงใส่ฟอสอีกสองนัด
ก็ตามที่ตำรวจเก็บหลักฐานได้แล้วครับว่าสปายถูกยิงสี่นัด
แล้วก็ฟอสถูกยิงสามนัดนะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันหน่อยนะคะ

เบื้องต้นคือนายปัญญาหรืออ้วนเป็นคนนำก่อน

เบื้องต้นก็ รู้อยู่ครับว่าต้องมาจุดนี้
เพื่อ นะครับเพื่อทำร้ายผู้ที่ เสียชีวิตนะครับ
เบื้องต้นก็คือยิงผู้ ผู้เสียชีวิตคนแรกคือผู้หญิง
ก็รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย

ก็อ้างว่าเสียอ้วนเป็นคนเริ่มยิงผู้หญิงก่อน
เหลือก็ร่วมกันยิงจนเสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
ผู้ต้องหาทั้งหมดต้องพูดคุยกันก่อน

ต้องลงมือทำร้ายผู้เสียชีวิต
จึงเป็นเหตุที่ถูกมองว่ามีการไตรตรองไว้ก่อนแน่นอน
เพราะมีการเตรียมวางแผนมาเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็นายบ่าวสารภาพว่าได้ค่าจ้างจากเสียอ้วน ห้าหมื่น บาท
ส่วนปมสังหารเป็นเรื่องส่วนตัว

ตอนนี้ก็สั่งให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำ
คำให้การและข้อมูลทั้งหมดเพิ่มเติมนะครับ

ต้องตรวจสอบเรื่องนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดให้ชัดเจน
แล้วก็ที่อาวุธปืนด้วยนะครับ
ส่วนทางด้านพลตำรวจโทจิตติรอดบางยาง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองก็บอกข้อมูลนะคะ
บอกว่าสถานที่กบดานของเสียอ้วนเนี่ย

เอียดของชั้นงานสอบสวนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ แล้วตำรวจก็พยายามที่จะตามตัวให้ได้เร็วๆนี้ เพราะว่าตอนนี้ทราบถึงพิกัดที่เสี่ยอ้วนเนี่ยหลบซ่อนตัวอยู่ อยู่ในเขตติดต่อบ้านเรา

เพราะว่าจากการที่ตำรวจพาในเบาไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพรวมถึงจำลองเหตุการณ์เนี่ย
ก็ทราบว่าเสียอ้วนลงจากรถมายิงผู้หญิงก่อน

ก่อนที่ในเบาจะยิงซ้ำทั้งคู่

หลังจากที่ยิงเสร็จก็หนีไปเส้นทางไหน
หนีไปที่สระบุรีนะคะ
โดยนายบอลเป็นคนขับรถพาเสียอ้วนไป
แล้วก็คนอื่นก็แยกย้ายกันหลบหนีนั่นเองนะคะ

ก็มีการนำตัวในเบาไปชี้จุด

รวมถึงบริเวณบ้านเช่าย่านนาเกลือซอย สิบสอง

หลังจากนั้นค่ะก็นำตัวในเบา
ไปส่งฝากขังต่อสารจังหวัดพัทยา
แล้วก็นำตัวเข้าเรือนจำพิเศษพัทยานะคะ

รองพบตรก็พูดบอกว่า
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกชะกัน

จากทิพย์ชัยจินดาพบตรเนี่ยนะครับ

จับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด

ก็มีคำพูดออกจากปากของพลตำรวจเอก
จากทิพย์ชัยจินดาพบตรเองเลย

ให้ทางเลือกแก่เสียอ้วนไว้สองทางคุณ

ดังนั้นเข้ามามอบตัวดีที่สุดนะครับ
พูดอย่างนี้ไม่ใช่การส่งสัญญาณอะไรทั้งนั้นนะ
ผมปากกับใจตรงกันอยู่แล้ว
ผู้ต้องหามีปืนเป็นผู้สั่งการได้ขณะนี้

ฟังเสียงพบตรฮะ

หลบหนีไปที่ประเทศกัมพูชานั้น

ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
เนื่องจากเกรงว่าคนร้ายจะไหวตัวทันนะครับ

สำหรับคดีใหญ่ที่เราตามติดมาให้คุณผู้ชม